เหตุการณ์นี้ก็น่าเศร้านะฮะพี่น้องแต่ว่าคนละพ่อกัน แม่เดียวกัน ทะเลาะกันถึงขั้นใช้มีดแทงกันปาดคอกัน ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เป็นเรื่องของของใช้ส่วนตัวเอาไปใช้กันอะไรกันแต่เราไม่รู้ว่าลึกๆในใจแล้วเนี่ยเขาคิดอะไรกันอยู่ แอา ค่ะ ต้องเป็นเรื่องใหญ่ไหม อ้อ อืม ต่เอาเป็นว่าด้วยชนวนเหตุนิดเดียวนะ ก่อนหน้านี้จะมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้ นะเขาแทงกัน ค่ะ
มีดปาดคอกันคนหนึ่งเสียชีวิตนะ อีกคนนึงยังสาหัสอยู่ สาหัสอยู่ และถูกอายัดตัวเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย นะครับ โอ้ โฮค่ะ อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เมื่อช่วงเย็นวันที่สิบห้าธันวาคมก็คือเมื่อวานนี้พี่ชายกับน้องชายทะเลาะกันครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ทำร้ายกัน จนบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ก่อนจะไปเสียชีวิตอีกคนหนึ่งนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักที่เป็นร้านต่อพ่วงข้างรถจักรยานยนต์หรือว่ารถซาเล้งในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบางริ้นอำเภอเมืองจังหวัดระนอง
หลังจากได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับก็มีกองเลือดมีท่อนเหล็กมีมีดสนับมือ หรือว่าสนับมีดตกอยู่นะครับ ผู้บาดเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว มีนายวุฒิชัยชัยรัตน์อายุสิบเก้าปีถูกมีดปาดที่ลำคอแล้วก็อีกหลายแห่งตามร่างกายนะครับ อีกรายหนึ่งนะครับที่บาดเจ็บนะครับก็คือนายธวัชชัยตุ้น
อายุสามสิบสี่ปี ถูกมีดแทงเข้าที่หน้าอกด้านซ้าย ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันนะฮะแม่เดียวกันแต่ว่าคนละพ่อ อาการเนี่ยตอนแรกสาหัสทั้งคู่แต่ว่าที่สุดแล้วพี่ชายนายธวัชชัย เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราไปยังบ้านหลังเกิดเหตุนะครับก็ไป เจอกับคุณแม่ของทั้งสองคนนะครับคุณแม่ของทั้งสองคนชื่อว่านางเพ็ญแขชัยรัตน์
อายุห้าสิบสามปีนะคุณแม่บอกว่าลูกชายทั้งสองเนี่ยต่างบีดากัน สามีก็เสียชีวิตไปแล้วทั้งสองคนนะ
ลูกชายคนโตคือนายธวัชชัยผู้ตาย แยกออกไปมีครอบครัวอยู่ที่อำเภอละอุ่นก็จะมาทำงานเป็นช่างเชื่อมเหล็กโครงเหล็กรถซาเล้งที่บ้านแม่ทุกวันคืออยู่คนละบ้าน
แต่ก็ไม่ได้ไปไหนไกลกลับมาทำงานที่เดียวกันเนี่ยที่บ้านเนี่ยแหละ ส่วนลูกชายคนเล็กอยู่กับแม่
ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่มีปากเสียงกันเล็กน้อย สาเหตุแม่บอกว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรเลยเนื่องจากลูกคนเล็กเนี่ยน้องชายไม่พอใจพี่ชาย ที่เอาของส่วนตัวไปใช้ แล้วเกิดการโต้เถียงกันนะครับ
ก็เลยผลักกันพอผลักกันแล้วทีนี้ มันก็นำไปสู่การกอดรัดฟัดเหวี่ยง พอกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันแล้วเพียงแค่เสี้ยววินาทีนะครับ ทั้งคู่ก็ล้มลงแม่บอกว่าเหตุการณ์ตอนนั้นที่ทั้งคู่ล้มลงเกิดขึ้นเร็วมาก จนทำอะไรไม่ถูก ช่วงจังหวะเกิดเหตุที่ชุลมุนกันอยู่เนี่ย เห็นลูกคนโตถือสนับมีด ส่วนคนเล็กถือเหล็กท่อน แม่ก็พยายาม

ไม่เคยถึงขั้นรุนแรงขนาดนี้ที่แบบว่าเอาอาวุธมาแล้วก็ทำร้ายกันเหมือนกับครั้งนี้
ถ้าบ่อยเมื่อวานก็ต้องมีคนมาแยกมาอะไรใช่ไหมเพราะว่า ไม่นึก นึกว่าเถียงกันธรรมดา คือไม่ได้กินเหล้าหรือว่า
พี่เขาก็ลงพอพี่เขาลงก็เรียกลูกน้องให้มาช่วย
จับแยกให้ทีพี่เขาลงแล้ว
ส่วนน้องก็บอกว่าน้องเขาโดนเจาะคอด้วยแล้วก็ไปโรงพยาบาล
ตอนนี้นายวุฒิชัยน้องชายอาการยังบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แต่ว่าตำรวจไปอายัดตัวไว้ดำเนินคดีแล้ว

เดี๋ยวจะรอรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็รอเรื่องของอาการอีก นิดหนึ่งนะครับ
ส่วนนายธวัชชัยพี่ชายที่เสียชีวิต
ญาติก็ติดต่อขอรับศพ ในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้นะ
จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนากันต่อไปนะครับ